น้องเขามีชื่อเป็น ผู้หุ้นส่วนที่ไม่จำกัดการรับผิด หุ้นส่วนผู้จัดการ
เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการยังไงให้ทนายเกิดผล คือในห้างส่วนห้างส่วนจำกัดนะครับ
ห้างหุ้นส่วนมีสามประเภทเนาะ ห้างหุ้นส่วนสามัญห้างหุ้นส่วนจำกัด ครับ
และห้างหุ้นส่วน สามัญนิติบุคคลทั่วไปนี่แหละแต่ว่า หุ้นในในหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนเนี่ยมีสองประเภท
คือหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดและหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด ครับจำกัดความรับผิดและไม่จำกัดความรับผิด
แต่คนที่จะมีอำนาจจัดการในห้างได้เสมือนเป็นผู้จัดการบริษัท สมมตินะครับ เป็นกรรมการบริษัทเนี่ย
เขาเรียกว่าหุ้นส่วนผู้จัดการ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่า อืม
หุ้นส่วนผู้จัดการต้องร่วมรับผิดกับห้างอย่างไม่จำกัดจำนวน ถ้าห้างเป็นหนี้เราก็เป็นหนี้ด้วย
ถ้าห้างล้มละลายเราก็ล้มละลายด้วย เท่ากับว่าหนังสือของสรรพากรที่สระแก้วที่ไม่รู้ล่ะ
ครับ คือคุณนุชเองก็ยังบอกหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรยังไง
บริษัทนี้มีชื่ออยู่ยังไงไม่รู้เขาแจ้งมาว่าห้างหุ้นส่วนของคุณเนี่ย
ที่คุณมีชื่อเนี่ยเป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดการรับผิดเนี่ย
ครับ คุณต้องไปชำระภาษีแปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านกว่าบาท
แสดงว่าเขาต้อง ถ้าตามหนังสือเนี้ย โดยหลักเลยนะครับ ถ้าตามหนังสือเนี้ย
เมื่อห้างมีรายได้ และห้างเป็นหนี้ แล้วไม่ไปชำระ
หุ้นส่วนผู้จัดการก็ต้องร่วมรับผิดกับห้างด้วยเพราะต้องต้องไปร่วมกันรับผิดชดใช้กับอ่า
ครับ กับเอ่อห้าง ต่อสรรพากร อ่า ครับท่านท่านโฆษกกรมสรรพากร
ครับ อ่ากลับมาแล้วนะฮะสวัสดีครับท่านโฆษกครับคุยกันอีกครั้ง
เมื่อคุณมีชื่อตรงนี้คุณก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ เขาสามารถที่จะไปไปไล่เรื่องราวหรือว่าไปร้อง
หรือว่าไปคัดค้านการเรียกเก็บได้ไหมว่าอุ้ยไม่รู้เรื่องเลย
ใครเอาชื่อไปอยู่ในบริษัทนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดตรงนี้ก็
ไม่รู้เนี่ยไม่รู้เรื่องจริงจริงเนี่ยฮะท่าน คืออย่างนี้นะคะต้องต้อง
เรียนให้คุณภาคภูมิแล้วก็ผู้เสียหายทราบนะคะ เอ่อกรมสรรพากรเนี่ย ครับ
เวลาเราออกหนังสือเนี่ยเราจะมีขั้นตอนค่ะก็คือการตรวจแนะนำก่อนเชิญพบถ้าไม่

ไม่มาชี้แจงแล้วก็ไม่มาบอกเหตุผลของการที่มาของรายได้หรืออะไรต่างๆนะคะ
ทางสรรพากรก็จะต้องประเมินตามเอกสารหลักฐานที่เรามี
ก็ตอนนี้เท่าที่รู้ที่ดูเนี่ยมันเป็นหนี้คือประเมินแล้ว
ตอนนี้เป็นหนี้ภาษีอากรค้างอยู่ที่กรมสรรพากรนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเวลาการอุทธรณ์เพราะว่าเขาจะต้องอุทธรณ์ภายใน
สิบวันนับจากได้รับแจ้งอันนี้เท่าที่ดูเนี่ยเห็นบอกว่า
เปล่าในประเด็นยังไม่ได้ดู ในรายละเอียดนะครับเพราะว่า

คือพอเขาเป็นหนี้ภาษีอากรค้างนะคะอย่างที่บอกค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเขามีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายก็คือ
ขั้นตอนก็ต้องไปดูไม่มีทรัพย์สิน
ก็ไปกระบวนการของการ ฟ้องร้อง
สุดท้ายถ้าไม่มีก็ต้องเป็นคนล้มละลายอะไรอย่างนี้
ท่านโฆษกครับอย่างนี้เราเราสามารถบอกได้ไหมฮะ

ผมทะเบียนบ้านอยู่ร้อยเอ็ด แต่ผมอยู่กรุงเทพ

เรายังสามารถไปไปอุทธรณ์อะไรได้อีกไหม

การอุทธรณ์เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือ
เขาต้องไปยื่นคำขออุทธรณ์
เพราะว่ามันออกไปแจ้งไปแล้ว

อันนี้มีเหตุผลหรือเปล่าในการที่จะอุทธรณ์

ตัวหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยก็จะต้องไปพบเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปให้เอกสารนะคะ
ไม่แน่ใจว่าผู้เสียหายเนี่ยมีเอกสารที่จะไปประกอบการอุทธรณ์หรือเปล่าอะค่ะ
งั้นเราต้องไปที่ต้นทางที่สะแก้วหรือว่าที่ร้อยเอ็ดฮะอย่างของของคุณนุษย์เนี่ยฮะ
หน่วยประเมินอยู่ที่สะแก้วอะค่ะก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์ที่สะแก้ว
หรือสะแก้วเนี่ยขึ้นอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์ภาคห้า ค่ะอยู่ที่ชลบุรีค่ะ ครับ
จะไปยื่นผ่านที่สะแก้วหรือที่ภาคห้าก็คือที่ชนบุรีก็ได้
คือถ้าสุดท้ายปลายทางเนี่ยฮะท่านโฆษกครับ อย่างคุณนุษย์เนี่ย
พูดตรงอะแปดร้อยกว่าล้านเนี่ยเขาไม่มีไม่รู้จะเอาที่ไหนมาจ่ายหรอก
ก็คือกระบวนการสุดท้ายก็คือถูกฟ้องล้มละลายใช่ไหมฮะ

ค่ะใช่ค่ะก็คือเป็นกระบวนการตามขั้นตอนของข้อกฎหมายอะค่ะ
โอ้โหมีมีบ่อยไหมฮะเคสประมาณอย่างนี้ฮะที่ว่าโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ดีแบบมีคนเอาชื่อไปสวมชื่อกรรมการชื่อหุ้นส่วนชื่อบริษัทอะไรต่างนานาเนี่ย
มีบ่อยนะคะมีทั้งกรณีที่ไม่ได้ถูกสวมชื่อแล้วก็มีทั้งที่ขอยกตัวอย่างทั่วไปนะคะ
อย่างเช่นบางคนเนี่ยให้ชื่อเขาไปแล้วเขาก็ไปรับทำงานเนี่ยมีรายรับเกินล้านแปด
เขาก็ไม่รู้แล้วก็พอมีข้อมูลมาที่สรรพากรเนี่ยเกินล้านแปดต้องจดแวดใช่ไหมคะ
พอจดแวดแล้วเขาไม่ได้จดเนี่ยเขาจะต้องถูกประเมิน ซึ่งมีหลายรายเขาก็บอกเขาไม่รู้
เขาให้ใช้ชื่อไปรับจ้างทำอะไรนะคะแล้วก็มันยังมีอีกนะคะอันนี้น่าน่ากลัวก็คือ ที่ เอ่อ ครับ ยังไงฮะ
พอให้ชื่อให้อะไรเขาไปแล้วเขาไปจดเป็นบริษัทหรือเป็นห้างเนี่ย แล้วไปออกใบกำกับภาษีโดย ชอบเนี่ยครับ อืม
หรือเรียกว่าใบกำกับสีปลอมเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอาญาด้วยซึ่งอันนี้จะน่ากลัวด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือน ประชาชนหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่จะให้เอกสารสำคัญ
อย่างเช่นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือไปเปิดบัญชีอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย
เอาเป็นว่าที่เป็นข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าแค่แบบอยากได้เงินมากู้ซื้อบ้าน
ใช่ครับเอาเป็นว่ารีบไปติดต่อสรรพากรต้นทางดีที่สุด
แล้วกระบวนการต่างๆก็ ก็ไปขออุทธรณ์อะไรก็ว่ากันไปค่ะต้อง ดูว่า
ก็ต้องไปดูว่าเหตุผลในการอุทธรณ์เนี่ยฟังขึ้นหรือเปล่า
อยู่ในคณะกรรมการว่าเขาจะพิจารณาได้ยังไง

คุณนุษย์คุณเอโดยเฉพาะคุณนุษย์มีอะไรจะถามท่านโฆษกเพิ่มเติมไหม
คือถ้าเราไปเราต้องเราไม่ทราบเลยค่ะเหตุผลที่เราต้องไป
เราต้องพูดอะไรหรือทำอะไรเป็นอันดับแรกอันดับต่อไปค่ะ

นี้คืออะไรก็ไม่รู้อยู่ดีมีชื่อไปอยู่ฮะท่านโฆษก
นุชนิดนึงค่ะว่าคุณนุชเนี่ย ในหนังสือแจ้งเนี่ยมันต้องมีเขียนว่าคุณนุช เป็นหจกชื่ออะไร แล้วตอนนี้คุณนุชยังเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของ ห้างนั้นหรือเปล่า
ถึงจะมีอำนาจในการที่จะไปยื่นการอุทธรณ์ค่ะ
เขามีเขามีชื่อหอจกมาฮะท่านครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดใช่ไหมว่าในหอจกรนั้นเนี่ย

เป็นหุ้นส่วนที่มีอำนาจในการลงนาม
ที่จะไปยื่นทำเอกสารอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
โทรไปก็ได้นะคะคุณโทรไปที่
ค่ะพอดีไม่มีเบอร์อยู่ในนี้เดี๋ยว
แล้วก็โทรไปสะแก้วก็ได้ค่ะ
ได้บอกทางพื้นที่ไว้แล้วอะค่ะว่าถ้ามีอะไรให้คำแนะนำ
เพราะว่ากรมสรรพากรก็ อยากจะ ให้ให้ข้อมูล
ไม่ได้ไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็ต้องดำเนินการตามเอกสารหลักฐานที่เรามีอะค่ะ
แต่ท่านโฆษกบอกได้แจ้งทางสะแก้วไว้ให้แล้วนะ

โฆษกเขาจำเป็นจะต้องพาคนต้นทางไปไหม
อย่างคนที่ว่ารับเปิดบัญชีเอาชื่อเอาบัตรประชาชนอะไรเข้าไปเนี่ย
จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นเลยไหม นำชาไปด้วยได้ก็ดีนะคะแต่ ตามข่าว
บอกติดต่อเขาไม่ได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง